เอาหลังจากที่เมื่อวานี้นะคะมีการประกาศเพิ่มเติมออกมาจากทางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
ก็คือการปิดสถานที่ชั่วคราวเพิ่มเติม
คือก่อนหน้านี้วันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยสั่งปิด โรงเรียน มหาวิทยาลัย ผับบาร์ต่างๆ โรงหนัง ครับ
นี่ก็ทำให้ประชาชนซึ่งทำงานอยู่เนี่ยเขาบอกว่าอ้าวไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
ทยอยกลับบ้านไปแล้วส่วนหนึ่งแต่เมื่อวานี้ประกาศซ้ำออกมา
เขาบอกว่าโอ้โหแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วไม่มีงานไม่มีเงินกลับบ้านดีกว่า
ก็เลยทำให้บรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดสองสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคนเดินทางเกือบแสนนะ แล้วก็มันดูคลับคล้ายคลับคลาใช่
เหมือนช่วงสงกรานยังไงไม่รู้ทั้งที่ของเราเนี่ย
เหมือนประกาศงดสงกรานไม่ให้เดินทางแต่คนเดินทางแล้วเนี่ยตอนนี้คุณคิดดู
และประชาชนที่เดินทางเนี่ยนะคะนอกจากจะมีแรงงาน
ซึ่งเดินทางมาทำงานในกรุงเทพแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีแรงงานต่างด้าวด้วยก็พยายามจะกลับบ้านให้ได้
แรงงานชาวลาวเนี่ยพูดคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เมื่อกิจการที่ทำงานอยู่มันหยุดไป ยี่สิบสอง วัน ไม่มีรายได้
กังวลว่าถ้าไม่รีบเดินทางกลับเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไม่ได้
คือเรื่องแรกที่กังวลไม่มีงานไม่มีเงินแล้วกังวลซ้ำสองคือ
ถ้าด่านปิดกลับบ้านไม่ได้หนักเลยเขาบอก
คือเขาเป็นคนลาวนี่แหละฮะเขาจะเดินทางกลับ
เขาก็ถามว่ามันปิดด่านหรือเปล่าเขาเดินทางได้หรือเปล่า
เราก็ให้หมายเลขโทรศัพท์ไปตรวจสอบกับด่านควบคุมโรค
ด่านควบคุมต่างหรือด่านต่างที่พื้นที่เนี่ย

รองรับเกี่ยวกับเรื่องของประชาชนเดินทางกลับกันหน่อยเนี่ยนะคะ
เอาฟังเสียงแรงงานชาวลาวค่ะ
แย่อยู่นะคะ ปิดตลาดปิดอะไรก็คนแบบต่างด้าวตกงานกันเยอะอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละไม่มีงานทำก็กลับบ้านก่อน
ให้แบบว่าประเทศไทยแบบดีขึ้นค่อยกลับมาอย่างนี้ค่ะคืนค่ะคืนห้องไปแล้ว
แล้วก็ถ้าจะลงมาก็คือหาห้องใหม่ที่ลาวเหรอคะก็
โอเคนะคะไม่ค่อยแบบยังไม่มีใครติดเชื้ออย่างนี้ค่ะ
ส่วนเจ้าของสถานที่ก็คือบริษัทขนส่งเมื่อวานนี้เองนะคะ
พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็ต้องไปถามเขาแหละ
คุณจิรศักดิ์เยาวัชสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่
บอกว่าเมื่อวานยอดของคนที่มารอเดินทางกลับประมาณ แปดหมื่น คน
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติบขศเองก็พยายามนะคะ
สนับสนุนเครื่องวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์เพื่อให้เพียงพอสำหรับบุคคลที่เดินทางมาเมื่อวานนี้
บขศเองเขาบอกเขาก็ทำไงได้
ก็ในเมื่อประชาชนจะเดินทางกลับเขาก็ห้ามไม่ได้
นี่คือสิ่งที่ทำได้เบื้องต้น ใช่นะฮะ ค่ะขณะที่ปลัดกระทรวงมหาดไทย
และคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดค่ะ
แจ้งให้ทางอำเภอแจ้งกำนันต่อแจ้งผู้ใหญ่บ้านต่อแจ้งเทศบาลต่อ
ดำเนินการการค้นหาเฝ้าระวังคนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชน
ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อรวมถึงติดตามเฝ้าระวังคนที่เดินทางกลับมาจาก
พื้นที่เสี่ยงมากที่สุดในประเทศตอนนี้คือกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
รวมทั้งขอให้แต่ละจังหวัดตั้งทีมอาสาโควิด สิบเก้า ประจำอำเภอประจำหมู่บ้านขึ้นมาเลย
ดำเนินการค้นหาและเฝ้าระวังทำฐานข้อมูลผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปสร้างความรู้อันนี้สำคัญนะ
สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ที่เดินทางมาถึง
โดยขอให้หลีกเลี่ยงการใกล้ชิด
หรือบางคนก็กักตัวจะดีที่สุดสิบสี่วันเนี่ยนะคะ
ส่วนรัฐมนตรีคมนาคมเขาก็บอกจะมีมาตรการ
ในการที่ให้รถโดยสารจัดที่นั่งแบบเว้นระยะด้วยนะฮะ
แต่ว่ามันจะรองรับคนได้เพียงพอหรือเปล่า